คุณผู้ชมค่ะที่พังงามีลูกคลั่งยาแล้วก็เอามีดแทงแม่ตาย
หลายคนอาจจะฟังรู้สึกว่าเออก็เหมือนทุกวันที่เคยฟังอะคลั่งยาแทงพ่อแทงแม่
แต่ครั้งนี้ที่มันต่างออกไปแล้วคนตั้งคำถามกันเยอะคืออะไรรู้ไหมคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาตำรวจ
ตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นตำรวจมีปืนด้วย แต่มีคนถูกแทงต่อหน้าต่อตาตำรวจ ครับ
ชาวบ้านถามเลยว่าตำรวจไม่ระงับเหตุเหรอ
แล้วชาวบ้านก็ยังถามด้วยว่าแจ้งความไปว่ามีคนคลุมคลั่งยาตั้งแต่ค่ำวันที่ยี่สิบหก
กว่าตำรวจจะมาคือเย็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
ถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยแม่คนนี้อาจจะไม่ต้องตายด้วยน้ำมือลูกหรือเปล่านะคะ
ตำรวจสพคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะได้รับแจ้งเหตุชายคลั่ง
ถือมีดไล่แทงแม่ตัวเองในพื้นที่ตำบลบางวันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด มกราคม
ผู้ตายนะคะอายุสี่สิบสี่ปีสภาพคือนอนหงายจมกองเลือดอยู่ใต้ต้นชมพู่หน้าบ้าน
สภาพศพถูกมีดปลายแหลมแทงตามร่างกายหลายแผล
แต่แผลที่ทำให้ถึงชีวิตเนี่ยคือใต้ราวนมซ้ายค่ะ
คนก่อเหตุก็คือลูกชายของคนตายวัยยี่สิบสามปีนะคะ
ตำรวจจับตัวไว้ได้ก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สพคุระบุรี
แรกก็คลุ้มคลั่งพอหายคลุ้มคลั่งร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
บอกว่าเสียใจที่ฆ่าแม่ของตัวเอง
ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
คนตายแม่เห็นลูกคลุมคลั่งตั้งแต่ค่ำวันที่ยี่สิบหกแล้ว
โทรแจ้งตำรวจบอกให้ตำรวจช่วยมารับลูกไปบำบัดหน่อย
แล้วคนเป็นแม่นั่งรอตำรวจอยู่หน้าบ้าน
จนกระทั่งยี่สิบเจ็ดช่วงเย็นตำรวจมาถึง
ลูกชายออกมาเห็นสีหน้าเคร่งเครียดทันทีเลย

แม่บอกก็มาเอาเองไปบำบัดไงล่ะ
เท่านั้นแหละโวยวายเลยบอกไม่ได้ทำอะไรผิดจะไปทำไม

แล้ว ลูกชายก็เดินเข้าบ้านไปทุกคนคิดว่าคงเข้าไปเก็บของ
แล้วก็ตามตำรวจไปบำบัดที่ไหนได้เดินถือมีดออกมา
แล้วเสียบมีดเข้าสีข้างด้านซ้ายแม่หนึ่งฉึบเลยค่ะ
ตำรวจอยู่ตรงนั้นนะแม่ตกใจวิ่งหนีตายไปที่ใต้ต้นชมพู่
ลูกชายวิ่งตามไปเอามีดไปกระหน่ำแทงซ้ำอะค่ะ ครับ
แล้วก็ตะโกนพูดคนเดียวบอกว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิด
เรียกตำรวจมาทำไม พอเห็นแม่แน่นิ่งไป
กลับเข้าไปที่บ้านทิ้งมีดไว้ใต้ต้นชมพู่กลับไปที่บ้านถือกันไกลออกมาแบบเนี้ย
แล้วเดินพูดคนเดียวบอกกูไม่ได้ทำอะไรผิดกูไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็เริ่มคลุมคลั่ง
พร้อมกับชุดสืบสวนและโต๊ะอิหมามผู้นำศาสนาอิสลาม

คุยกับญาติผู้เสียชีวิตที่มาจากต่างจังหวัด
แล้วก็เพื่อนบ้านที่มารอทำพิธีฝังศพนะคะ

ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังเสียชีวิตอันนี้เป็นความเชื่อ
อีหมามบอกว่ารู้ปัญหาครอบครัวนี้ดี
เพราะว่าผู้ตายเคยพาลูกไปขอที่พักลูกคนอื่นนะ
เวลาที่ลูกชายคลั่งยาคนนี้อารวาส
เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีลงพื้นที่นะคะ
ก็ไปเจอกับญาติญาตินั่งจับกลุ่มคุยกันเรื่องนี้เลย
ทุกคนตบเข่าแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่าแล้วเชียวว่าวันนี้มันต้องมาถึง
เพราะว่าคนก่อเหตุอะ
คลุ้มคลั่งพูดคนเดียวมาสองสามวันแล้ว
ลูกสะพ้ายของคนตายก็คือเมียคนก่อเหตุนะ
ก็บอกว่าสามีไม่เป็นตัวของตัวเองเลย

พอรู้ว่าแม่จะให้ตำรวจมาจับไปบำบัดยาเสพติด
ก็บ่นใหญ่เลยบอกไม่อยากไป
มีภาระต้องทำต้องผ่อนรถมีหนี้

มันก็จะมีอาการซึมจนทำงานไม่ได้ไม่อยากไปเลย
วันเกิดเหตุเธอบอกเธอเดินเข้าบ้านสวนกับสามี
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
พอเธอเดินออกมาดูปรากฏว่าภาพที่เห็นคือแม่
แม่ยายอะค่ะนอนจมกองเลือดหายใจรวยรินแล้วอะ

เชื่อว่าฤทธิยาเสพติดทำให้สามีไม่เป็นตัวของตัวเองขณะก่อเหตุค่ะ
สองเขาให้ยามากินที่บ้านอะไรแบบนี้ พอแกหยุดร้อง
แกก็เดินเข้าไปในบ้าน ก็ไม่มีใครแปลกใจอะไร

ไม่อยากไปแกบอกว่าแกมีภาระต้องผ่อนรถแล้ว
ไม่ตั้งใจแต่มีคนตายอะค่ะเรื่องนี้กฎหมายก็ไม่สามารถยกประโยชน์ให้ใครได้จริงนะคะ
ทีนี้ครอบครัวผู้ตายกับชาวบ้านเขาบอกข้องใจมากเลย
ตำรวจก็อยู่ตรงนั้นทำไมระงับเหตุไม่ได้ทำไมถึงเกิดเหตุร้ายถึงขั้นมีคนตายขนาดนี้
แจ้งตำรวจว่ามีคนคลั่งไม่ได้สติตั้งแต่กลางคืนกว่าตำรวจจะมาคือบ่ายเกือบเย็นอะ
แล้วมานายเดียวด้วยอะทำไมอะ
ครอบครัวผู้ตายเล่าบอกว่าไลน์แจ้งนายตำรวจใหญ่ประมาณสามทุ่มวันที่ยี่สิบหกมกราคม
บอกว่าผู้ก่อเหตุอารวาสกลัวว่าแม่ภรรยาและน้องชายที่พิการของผู้ก่อเหตุจะถูกทำร้าย
แต่กว่าจะติดต่อตำรวจโรงพักได้เนี่ยคือบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดข้ามมาอีกวันนึงแล้วค่ะ
บ่ายสามโมงสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดมีตำรวจสวมเครื่องแบบพร้อมปืนมาที่บ้านหนึ่งนาย

แต่แล้วก็เหตุการณ์อย่างที่เล่าเลยคือพอผู้ก่อเหตุออกมาเห็นตำรวจคลุ้มคลั่งอารวาส
แทงแม่แม่วิ่งหนีตายห่างจากจุดถูกแทงห้าเมตรถูกกระหน่ำแทงซ้ำ
ทุกคนบอกมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาตำรวจที่พกปืนอะแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ

หลายคนพูดบอกว่าถ้าตำรวจเนี่ยเขามีไลน์ไหมที่เขาแจ้งตำรวจอะ
เขาบอกถ้าตำรวจมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกอะ มันคงไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือเปล่า
หรือถ้าตำรวจมากันมากกว่าหนึ่งนาย คนก่อเหตุอาจจะกลัวแล้วไม่กล้าก่อเหตุหรือเปล่า อืม
ได้คุยกับสามีคนตายซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงคนก่อเหตุนะคะเขาบอกว่า
ลูกชายเนี่ยคลุ้มคลั่งบ่อยมากแต่ก็ยังไม่เคยทำร้ายใครนะ
นี่คือครั้งแรกเลยแต่ทำทีคือถึงตายอะ
คาใจจริงที่ทำไมตำรวจไม่ระงับเหตุทันทีทั้งที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
ยิงขู่ก็ได้ไหมหรือเอาจริงยิงขาก็ได้หรือเปล่า
หรือเอาง่ายมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกอะ มันคงจะดีกว่านี้ไหมอะ
พี่สาวคนตายก็เล่าเหมือนกันนะคะว่าโอ๊ยน้องมาปรึกษาเรื่องหลานบ่อยมากเลย
บอกทำยังไงดีอะพี่ลูกฉันมันติดยาจะเอามันไปบำบัด
ก่อนหน้านี้เคยส่งบำบัดแล้วนะแต่ช่วงหลังเหมือนขาดยาก็เลยคลุ้มคลั่งอลวาดหวาดระแวง
ทำลายข้าวของในบ้านอีก
น้องก็มาปรึกษาว่าพี่เอาไงดีพามันไปบำบัดอีกรอบดีไหม
แต่หลานฉันลูกฉันมันไม่ยอมไปอะพี่ว่าฉันควรทำยังไง
สุดท้ายแม่ไม่รู้จะทำยังไงคะเลยแจ้งตำรวจให้ช่วยพาไปบำบัด
แต่กลายเป็นว่าเรื่องดันรู้ถึงหูของลูกชายก่อนเลยทะเลาะกัน
ลูกชายมักจะโทษเสมอว่าเป็นเพราะแม่นั่นแหละ
ทำให้เขาต้องกินยาจิตเวทจนทำงานไม่ได้ทั้งที่เขาไม่ได้ป่วย
ตำรวจมาตายแล้วไปเอาข้าว ไม่ใช่เนี่ยมีคนเห็นหมดเลยอยู่ในเหตุการณ์เลยตำรวจมาคนเดียวเลยใส่มาตัวมาคนเดียวบอกเลยว่าน้องมันครั้ง แต่จริงๆไม่ใช่
ถ้าเขามาตั้งแต่คืนนั้นนี่น่าจะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะ ใช่มีเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพื่อความเป็นธรรมเราไปสอบถามตำรวจด้วยนะ
เราก็อยากรู้ความกระจ่างเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาตำรวจ ทีมข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจเอกอนันต์
อนุเวสารัตน์ผู้กำกับการสภ.คุระบุรีนะคะท่านบอกว่านายตำรวจที่เข้าไปเนี่ย
เป็นตำรวจที่เข้าเวรป้อมนายเดียวและอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุถึงสิบกิโลเมตร
คนบอกหูไม่มีที่ใกล้กว่านี้เหรอครับไม่มีค่ะตรงนั้นคือใกล้สุดแล้ว
สิบกิโลเมตร ซึ่งเป็นการเข้าไประหว่างที่ตำรวจสภคุระบุรีทีมใหญ่อะ
ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามสิบกิโลเมตรกำลังนำกำลังเสริมเข้าไป
แต่ไปไม่ทันนะคะ เบื้องต้นตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุฝากขังช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วที่ศาลจังหวัดตะกั่วป่า
ข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนาค่ะ